จับยามสามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ

กลับมาพบกับรายการจับยามสามหลา
สามแต้มแม่ เปลี่ยน
เล่นเลย เอาสามหลาอ๋อที่ เปลี่ยนไง

เนี่ยวันนี้ ดาวอะไรอย่างงี้

ชอบมาตั้งแต่แบบสมัยเป็นเด็กน้อยแล้วกัน โอ้ยตั้งแต่เด็กน้อยเลยเหรอ
เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าผมเองก็ไม่

พี่ต้นภาคมันนานขนาดไหนนะครับ
ถ้าปีนี้ที่จำได้ปีหนึ่งเก้า
นี่บางคนก็อาจจะเพิ่งเกิด

ปีเก้าห้าเพราะว่ามันจะเหลื่อมปี
มันจะเหลื่อม ปี ใช่ ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่อ่า
เพราะว่าปีใช่ปีปีนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงครั้งท้ายของ ตัวจริง
ตายแล้ว แล้วทำไมอยู่ดีๆเราไปเรื่องบอลแล้วต้องบอกก่อนว่า

ผมก็บอกพี่รันว่าช่วงนี้ผมไม่อยากคุยเรื่องบอล
ผมถอยฉากมาเลยนะ อยากกดอะไรลิเวอร์พูลกันไหมครับ มัน
มันเลยจุดบ่นแล้วล่ะ เลยจุดแบบน้องพี่เนาะ ถ้าเปิด
ผมว่านะอันดับแรกเราต้องเลิกพูดเรื่องฟุตบอลก่อน
เพราะถ้าถ้าพูดเรื่องฟุตบอลเนี่ยเสียงผมจะประมาณนี้จะไม่ค่อยดัง
ถ้าไปเรื่องอื่นผมจะพอยังมีเสียงอยู่บ้างนะ
อย่างวันนี้อย่างที่มาเราชวนพี่ต้นมาเราจะไปพูดเรื่องอื่นไม่ได้
เพราะเราพูดถึงอเมริกันฟุตบอลนะครับ
ใช่แล้วครับพี่ตะ ครับ ดูอเมริกันฟุตบอลมาบ้างใช่ไหมเอ่ย
คือดูแต่ถามว่าเชียร์ทีมไหนเนี่ยเรา
คงบอกไม่ได้แต่ติดตามคือสมัยเด็กอะ
เราจะได้ดูช่องฟรีทีวี
เราตื่นเช้ามาดูอะเราไม่รู้แล้วพูดชื่อเขาได้ไหม
ได้ดูช่องหนึ่งซึ่งส่วนมากเขาจะถ่ายทีมนี้ครับ

ถ้าแบบยุคที่เราแบบไม่มีข่าวสารอะไรทุกวันนี้
เรารู้จักกีฬาที่มันวิ่งชนชนกัน

มันเป็นโลโก้สีดำขายมันก็จะสวย
ของผมก็จะนอกจากโลโก้สวยแล้วก็ได้ยินชื่อบ่อย
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทีมนี้มันเท่
พอเริ่มดูมามันก็ตามนั้นนะครับ

เห็นนายเชียร์ไงเราก็เชียร์ตาม แน่

เราออกเราออกหน้าชัดเจนอยู่แล้ว อยู่เป็นอะเราอะ

ที่เชียร์เนี่ยตั้งแต่ยุคตั้งแต่ยุค
ตั้งแต่ยุคเด็กอะ

ตอนนั้นดูกับอ่าดูกับ
คุณน้าคุณน้าผมเชียร์โจมอนทาน่า ไม่ใช่ อืม

แล้วก็แบบอ่าโอเคเออไอ้ทีมนี้สีแดง
มันเก่งดีเว้ย อ่าก็เลย อ่า

ยาวมาจนเพิ่งมากลับมายุคโคลินแคปเปอร์นิกอยู่หน่อย

เอาจริงผมอยากรู้ว่าอย่างพี่ต้นอย่างนี้ครับ
ดูมานานเสน่ห์ของมันในมุมพี่ต้นคืออะไร?

ไปนะเวลาพี่ บรรยายอย่างเงี้ยพี่ก็จะบอกว่าเราก็คิดไปกับเขาอะอืม
เพราะว่ามันต้องค่อยวางแผนในการวางหมากใช่ไหม
เราจะต้องเป้าหมายคือมันต้องยึดเมืองหลวงอะ
ซึ่งมันจะไปทางไหน วางแผนยังไง บางคนเนี่ยจะรู้สึกว่ามันกติกามันยุ่มหยิม อืม
เราไม่ได้มองเรื่องนั้นอะมองแค่ว่าเอ้ยทำยังไงให้เขาไปให้ถึงอ่า
อ้าวทำไมเขาพันทิ้งล่ะก็ช่างมันก่อนยังไม่ต้องไปคิดมาก
ดูไปสักพักหนึ่งแล้วเราก็จะเป็น

เกมของมันกับฟุตบอลมันคือ strategy หมดเลย

มันไม่เหมือนเกมกีฬาอันอื่น

ไอ้กดเนี่ยน้อยมากที่จะใช้สกิล

จะปาสแลนหรือจะปาแบบไป มีมันมีแค่
มันมีแค่เตะเตะทัดดาวอะเตะอ่า
เตะพันที่ที่ต้องใช้สกิลหน่อย

วางแผนเสร็จแล้วก็เล่นไปเลย โอเค คือมัน
แล้วมันเสน่ห์อย่างคือโลโก้หมวก
โลโก้หมวกเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันไม่มีกีฬาอื่นในโลกนะ
อย่างรักบี้อะเขาก็ไม่มีเขาก็มีแค่คาดหัว
หรือก็ชุดยูนิฟอร์มของไอ้พวกนี้เอง
ซึ่งมันก็จะมีการเล่นได้
คือกีฬาอเมริกันเนี่ยหนึ่งในการที่เก่งคือเรื่องการตลาด ครับ
เขาทำสินค้านะคือในยุคสมัยตอนพี่เด็กเลย
พี่รู้สึกว่ามันทำไมไม่มีเลย

แล้วเราแล้วเราไม่ใช้จริงอะซื้อมาแล้วเราจะไม่ใช้
แล้วก็เสื้อแข่งแค่นั้น
เสื้อยืดยังไม่ค่อยมีเลยนะ คือแบบ คือ ใช่ โอเค

อะไม่ค่อยมีแต่ขณะที่ฝั่งอเมริกันเนี่ย

ที่ทำเสื้อเชิดเสื้อโปโล

มันมีมากกว่า แล้วจนกระทั่งเนี่ย อ่า
ช่วงหลังเนี่ยที่เจ้าของอเมริกัน

มันมีความหลากหลายขึ้น แต่กีฬาอเมริกันเนี่ย

อย่างชุดอย่างเงี้เห็นป่ะ ชุดโปโลอย่างเงี้ยไอ้เสื้อ

เขาก็ ทำให้มันเป็นโลโก้ทำอะไรเอามาเป็นสินค้าขายอะ ครับ
พี่ว่าในแง่การทำตลาดพวกนี้เขาก็เก่งเก่ง มาก เก่ง เนาะ เออเออ เก่งจริงเนาะ หมวก อืม แล้วโดยเฉพาะ จริงๆโดยเฉพาะหมวกสวยจริง ผมใช้เวลาไอตอนผม ที่เล่นเกมเนี่ย แต่งหมวกอยู่พักหนึ่งอะ ใช่ ไม่ หรือ หรือแม้กระทั่งหมวกอย่างสมมติ Knicks เนี่ย หมวกนิวยอร์ก Knicks เขาทำไปหมวก cap อะ ซึ่งมันก็ อ่า อ่า อ่า อ่า

ไปเลย ใช่ ใช่แล้วมันขายดีด้วยนะ ขายดีทั่วโลก
การทำในส่วนพวกนี้พี่ว่าเขาเก่ง

มีการมีการเกมแบบเนี้ย มันชัดมากนะครับ อะ

วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์
วันก่อนวาเลนไทน์จำง่าย อ่าเช้า
เช้าวันประมาณหกโมงนะนี่เขียนมา
หกโมงหกโมงครึ่งอะครับ อ่า
ต้นไปดูมาเป็นยังไงบ้างครับที่เคยไปดูมา
คือพี่ว่าบรรยากาศนะอย่างช่วงวันนี้นะ

ถ้าเราไปก่อนเนี่ยเมืองจะเงียบหน่อย
เพราะว่าเราหนึ่งเราต้องเข้าใจว่า
มันเป็นมหากรรมของคนในประเทศ
คือบางคนเนี่ยไม่ได้ไปดูอเมริกาฟุตบอลในสนามนะ

แต่บางคนไปคือเขาใช้ขับรถนะ

เป็นพันกิโลยังมีเลย ใช่ เป็นรถทริป

แล้วสัปดาห์นั้นเขาก็จะทำโหมโรงกัน
อารมณ์พูดง่ายๆคือจัดงานวัดอะ

คือถ้าเริ่มวันจันทร์ในเวลาท้องถิ่นนะ ครับ

คือเขาก็ต้องพูดถึงในเรื่องของรายได้อะไรต่างที่
คือค่าใช้จ่ายเขาก็ไม่ควรไปแบบห้าวันหกวันใช่ไหม

ซึ่งโอ้โหจากพี่เคยไปก่อนล่วงหน้าอย่างเงี้ย
แล้วเราเห็นเลยว่าความคึกคักของคนเนี่ย
พอวันสักวันอังคารวันพุธนะ
โอ้โหคนมาจากไหนไม่รู้เริ่มมากัน

สีสันแบบมันชัดเจนมาก

มันกลายเป็นว่าทั้งสัปดาห์
นักกีฬาเองก็จะแถลงข่าว
แล้วก็มันจะมีพวกสื่อต่างที่มาจากทั่วโลก
ซึ่งถือว่ามันเป็นมหากรรมที่ไม่ค่อยมีอย่างที่อื่นที่เขาบิวต์แบบนี้
บิวต์แบบเป็นอาทิตย์หนึ่งก่อน

สมมุติแข่งวันอาทิตย์ก็บิ้วศุกร์เสาร์อาทิตย์จบ
สามวันแต่อันนี้เขาเก่งในเรื่องทำแบบนี้
แต่ว่ามันอยู่ที่เมืองเมืองเจ้าภาพแต่ละเมืองเขาก็มีลูกเล่นไม่เหมือนกัน
อย่างพี่เคยไปอย่างสมมุติพี่เป็นนิวออร์ลีนส์
เขาก็จะมีการจัดเลี้ยงในแบบที่ว่าอาหารของเขาเนี่ย
ก็จะเป็นอาหารในแบบที่จะเป็นอาหารทะเลหน่อย
จะมีแบบหอยนังลมแบบโอ้โหตัวเท่าบักเอกเท่าฝ่ามืออะไรอย่างนี้
หรือว่าเป็นบางเมืองที่เขาก็จะมีการการจัดเลี้ยงการจัดงานอะไรต่าง
แล้วแต่เจ้าภาพจริงๆ คือมันเป็นเสน่ห์ของเมืองเมืองนั้น อืม
แล้วก็เรื่องของ ผู้คนเรื่องอะไรต่างเนี่ย
อาหารการกินอะไรมันก็ไม่ค่อยซ้ำคืออเมริกาเนี่ยอาหารการกินมันก็ไม่ค่อยเหมือนกันนะ
คือเราจะบอกว่าอาหารฝรั่งสมมุติเราพูดอาหารฝรั่ง
แต่จริงแล้วเนี่ยพอเราลงไปเขามีการผสมทั้งพวกเม็กซิกัน
พวกใช่หรือเป็นพวกอาหารแบบฟาสต์ฟู้ดในแบบที่มันจานใหญ่
ซึ่งแต่ละเมืองเขาก็จะมีการทำ
พิซซ่ายังไงเนี่ยสำหรับคนอเมริกันเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่ามันรู้สึกมันมันมีทุกเมืองจริง อ่า
ส่วนในเรื่องของตัวเมืองเองพี่ว่าเกรนเดล เมืองสะอาดมาก อืมอืม
แล้วมันเป็นเมืองที่มันเป็นแบบที่เราก็คิดนะเมืองทะเลทรายมันจะมีอะไร อ่า
แต่ว่าพอเรารู้สึกว่าเขากระชับอะเมืองเขาวางรูปแบบอะ
ซึ่งมันอยู่ใกล้ๆกับที่ ที่ที่มันเป็นโซนจัด อืม
เพราะพี่เป็นคนที่ว่าพี่ไปทำงานมันจะเหลือเวลา
ก็ไปไปทะเลเทไทยไปหาประสบการณ์
แล้วก็แถวนั้นมันมีเส้นเทรลให้เดินในทะเลสายเยอะ
เราสามารถแกะตรงเส้นได้แล้วก็วันหนึ่งเดินได้เต็มรอบ
มันก็เลยชอบในส่วนที่ว่าพี่เป็นคนชอบไปเดินเขา
ไปเจอกระบองเพชรแบบสูงแบบปกติเราจะเห็นเฉพาะเขามาจัดโชว์

มันเป็นความรู้สึกที่ว่ามันทั้งอาหารที่จะแปลก

ทั้งพวกของเม็กซิกันด้วยของสหรัฐอเมริกาเองคนอเมริกันเองด้วย

ซุปเปอร์โบว์นัดชิงชนะเลิศนั่นเองครับ
คือรู้สึกคันนะเพื่อพี่ความเป็น

มันเป็นความเป็นคู่รักคู่แข่งกันมา
ถ้าเป็นเมื่อสักสิบกว่าปีที่แล้วพี่รู้สึก
ทำไมกูแปลกว่าไปใส่ทีมอะไรพวกนี้
แต่พอปัจจุบันเนี่ยพอมันแก่มันปลง
มันก็รู้สึกว่าเออเราก็ดูให้มันสนุกเป็นเกม

จะใส่นักคือฝรั่งเขาไม่มีไก่รองบอลในบ้านเราไง
หนเนี้ยมาหนเนี้ยมันจะเป็นในแบบที่เป็นต่อมาตลอด
ตอบใช่แต่พอเล่นมาสักครึ่งฤดูเนี่ยขึ้นมาระดับ top top แล้วนะ
ซึ่งเป็น quarterback ที่พี่มองว่าเก่งมากที่สุดยุคนี้ ของ
ใช่เจ็บบริเวณข้อเท้ากับหน้าแข้งนี่แหละ
ซึ่งตามที่พี่ดูมาในที่เขาผู้เชี่ยวชาญเรื่องการบาดเจ็บ
เขาบอกว่ามันไม่มีทางหายหรอกภายในระยะเวลาแค่ไม่ถึงเดือน
จะแค่ไหนได้กี่เปอร์เซ็นต์
อืม ตัวแบบว่าสมบูรณ์ไม่มีเรื่องสำคัญสำคัญบาดเจ็บ

เพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายอะไรต่างๆก็ถือว่า เต็มที่ ใช่ ใช่ น่าจะ ฟื้นฟูกลับมาเต็ม ที่ได้
และอันนี้ผมอันนี้ถามความเห็นส่วนตัว
คิดว่าในฤดูการนี้เขาเล่นยังไง
คือหนึ่งเนี่ยพี่มองว่าเขาอายุยังน้อยนะ
ในเรื่องของประสบการณ์มันแค่สามปี

มองว่าเขาเป็นคนที่เล่นแบบไหลไปตามเกม
แล้วก็ส่วนหนึ่งเพราะทีมรับเขาเหนียวมาก
พอทีมรับมันเหนียวเนี่ย ยังไงคุณก็ตามมากสุด

แล้วก็เล่นแบบพอคว่างไม่ได้

คือ quarterback ยุค ปัจจุบันเนี่ยมันจะต้องวิ่งเก่ง อ่าใช่ใช่ ใช่ ครับ
เพราะว่าถ้าสมมุติคู่แข่งมาปิดวิ่ง

ซึ่งถือว่าเป็นปีกในระดับที่ท็อปสุดคนหนึ่ง
คือเรียกได้ว่าปีนี้เป็นการลงทุน
ถ้าสมมุติว่ากลายเป็นแชมป์จริงเนี่ย ลงทุนที่คุ้มค่า ครับอื

แล้วทุกอย่างที่พี่ดูมานะ
คือทีมรับเหนียวทีมบุกโอเค

แต่ว่าสภาพร่างกายก็สมบูรณ์ไง

บางคนบางวันอาจจะแบบตื่นมาแล้ว
วันนั้นก้าวเท้าซ้ายผิดก็มี

ใช่ ไหมหรือ หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ธาตุไฟแตก

ทุกคนมีมาหมดนะวันนี้ทำไมกูซวยอย่างวะ
อะไรอย่างเงี้ยมันมันต้องมีอะ

ใช่ใช่มันมีพูดง่ายทุกโมเมนต์อะ

อะเราจะมาทำนายไทยทักในเรื่องเกี่ยวกับ
โอเคอะรบกวนพี่ตะช่วยแนะนำหน่อยครับ

เราจะเปิดไพ่ฝั่งละสามใบ
นะครับก็เลือกมาแล้วก็ดูประเมินฟอร์มว่า
อ๋อถ้าสับถ้าสับยี่สิบสี่ต้องเป็นอย่างนี้อะครับ

แต่ถ้าสับอย่างนี้เราจะเราจะเราจะเริ่มควักตังค์

ตอนนี้ผมคลี่ไพ่ออกมาแล้วนะครับ

เราจะมาเลือกไพ่ของทีม

ใบแรกสิบเหรียญ ใบที่สองหนึ่งดาบ และใบที่สามสี่ดาบ อ่า
ส่งมาแบบเหมือนอะมีปัญหาอะไรยังไงนู่นนี่นั่น
เขาก็น่าจะมีการเตรียมพร้อมหรือการจัดทีมมาค่อนข้างมีความพอดี
ส่วนใบที่สองเนี่ยได้ไพ่หนึ่งดาบหนึ่งดาบคือไพ่แห่งการคว้าชัยชิงชัย
ลุยพร้อมสู้ถ้าดูตามหน้าไพ่หนึ่งดาบเห็นไหมครับ
ดาบข้างบนดาบเนี่ยยังมีมงกุฎอีกอืมซึ่งถือว่าทั้งทีมอะ
ไม่ว่าจะโค้ช ผู้เล่นทีมหลังบ้านของทีมเนี่ย
เขาก็มีความมั่นใจว่าแมชนี้เขาต้องได้เขาต้องชนะ
ลุยพร้อมสู้อืมแต่มาดูอีกใบหนึ่ง
ไพ่ใบสุดท้ายของชีฟเนี่ยได้สี่ดาบ สี่ดาบความหมายอันนี้เนี่ยคือ อืม
ถ้าความหมายตรงตรงของไพ่เลยนะคือการพักผ่อน พักผ่อนในที่เนี้ยอะ อืม
อาจจะเหนื่อยล้าอาจจะมีการบาดเจ็บหรืออาจจะมีสิ่งอะไรที่มันเกิดขึ้นในเกม
ซึ่งอะเมื่อกี้พูดถึงมาโฮมอาจจะฟิตใช่ไหมครับ
มาโฮมส์อาจจะมีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นในเกมก็เป็นได้ ซึ่งถ้าดูอย่างนี้แล้วสี่ด่าน อืม
แต่คือก็ต้องระวังในเรื่องเกี่ยวกับอาจจะมีผู้เล่นสำคัญบาดเจ็บเกิดขึ้นก็ได้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือ อันนี้ไพ่ของฝั่งชีฟส์

คิดว่าถ้าเป็นยุคพี่มือซ้ายเข้าไปล้างตูด

ไม่ไม่หมายถึงว่ายุคพี่เขาจะเขาไม่ค่อยใช้มือซ้ายกัน
อ๋อ มือซ้ายมือหลัง เดี๋ยวนี้มีที่ฉีดแล้ว

เราอย่าไปพูดถึงนั้นไม่อยากคิดภาพ
ย้อนกลับมาพูดเรื่องไพ่

ไพ่ไม่ค่อยคุ้นไอ้แถวบนอะ

ออกบ่อยกับทีมไอ้สีแดงอะไรที่เป็นฟุตบอลอังกฤษไหม?

มีสิ่งที่เขาตั้งใจที่จะทำ

ก็ต้องแบบเหมือนมีความมานะบากบั่น
มีความพยายามในการต่อสู้
พูดง่ายเป็นไพ่แห่งการต่อสู้แล้วกัน

เขาก็จะได้ตามที่เขาต้องการ

เป็นฤษีที่ค่อนข้างจะแบบเหมือนจะเก็บเนื้อเก็บตัว
หรือถ้าจะมองเป็นภาษากีฬานะ

เขาเรียกไงอมภูมิอะ
มภูมิหรือแบบไม่ได้แบบโชว์ของ
หรือโชว์พลังที่แท้จริงอะ

ถือเห็นไหมไพ่ดูจะดู

เขาพร้อมที่จะใช้อาวุธลับที่เขาเตรียมไว้อยู่
ก็ได้นะแต่แค่ว่าช่วงแรกในเกม

เขาอาจจะแบบยังไม่ได้แบบโชว์พลังที่แท้จริงออกมา
ก็คือเป็นไพ่แห่งราชินี
ราชินีก็คือความอุดมสมบูรณ์ความเพียบพร้อมความสุข
ซึ่งถ้าดูตามความหมายหน้าไพ่แล้วนะครับ
ความชมเชยสิ่งที่เขาปรารถนาความตั้งใจไว้
ความเป็นราชินีใบนี้มันจะต้องมีความกดดัน
หรืออาจจะมีความจุกจิกที่เกิดขึ้นในทีมเขาก็ได้
ถ้าเขามีสมาธิมีสติแล้วก็ตัดปัญหา
เรื่องจุกจิกภายนอกตรงนู่นนี่นั่นของเขาไปได้เนี่ย
เทียบเทียบกันเนี่ยหก สามใบ บนสามอ่า หก ใบเนี่ยสามใบบนสามใบล่าง
ถามว่าอะถ้าดูตามหกใบตรงนี้นะ
ชีฟสอง quarter แรกอาจจะเหนือ
แต่พอมา quarter สาม quarter สี่แล้วเนี่ย
โอเค ตอนนี้เราเปิดทั้งสองทีมมาแล้วเนาะอย่างละสามใบ
ทีนี้เรามาเปิดไพ่เหมือนเขาเรียกว่าเป็นไพ่ฟันทงกันเลย ไพ่ฟันทงเลย
อีกทีมละหนึ่งใบว่า
ไม่มีเสมอนัดนี้ถ้าเสมอก็ต่อเวลากันต่อไปมันคงไม่มีเตะ
เหมือนดวนจุดโทษอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างนี้ก็ไต่บ้าบอกนะครับอะ
โอเคงั้นผมเลือกชีฟก่อนแล้วกันโอเคเลือกมาหนึ่งใบนะครับโอเค
เลือกชีสมาแล้ว แล้วก็เลือกของ Philadelphia Eagles มาอีกหนึ่งใบ คราวนี้เลือกมาละ
ทั้งสองทีม ผมเปิดพร้อมกันเลยนะ อ่าเปิดพร้อมกันเลย
หนึ่ง สอง สาม โอ้โห อะ มีความชัดเจนประมาณหนึ่งละ อืม
ไพ่ของชีฟส์คือเด็กถือถ้วยส่วนไพ่ของอีเกิลส์ขึ้นห้าเหรียญ
ถือถ้วยนี้มันบ่งบอกเลยไหมว่าถือถ้วยได้ถ้วยได้แชมป์อย่างนี้ป่ะ
นี่แหละเป็นนัยยะสำคัญ โอเค เฮ้ยนี่ไง ผมเป็นหมอดูได้แล้วเนี่ย
ก็คุณซึมซับกับผมไปหลายตอนแล้วนะเนี่ยโอเค
พูดถึงอะเรามาพูดของชีฟก่อนชีฟเด็กถือถ้วย
ความหมายของเด็กถือถ้วยนะครับคือความสดใหม่
อาจจะมีดาวรุ่งหน้าใหม่หรืออาจจะมีดาวรุ่งที่แบบเขาเรียกว่า
เป็นตัวสำรองขึ้นมาพลิกเกมในแมชนี้ก็เป็นได้
เพราะว่าชิปเนี่ยมีตัววิ่งรุกกี้เด็กอยู่อีกคนนึงด้วย

เพราะลืมบอกไปเด็กถือถ้วยอะ

ไพ่ถ้วยมันเป็นไพ่เรื่องเกี่ยวกับธาตุน้ำ
น้ำมันก็จะมีความคล่องตัวมีความลื่นไหล
ซึ่งไพ่ใบนี้ก็อาจจะนำพาทำให้ชีฟ
เขาเรียกว่าทำเกมดีผลดีในเกมนัดนี้ก็ได้นะครับ
ซึ่งอะพูดถึงชีสมาแล้วชีสมีโอกาสสวยแล้วนะ
ไพ่ห้าเหรียญความหมายของมันจริงนะคือไพ่แบบการเจ็บปวด
การเจ็บป่วยหรือการถ้าพูดภาษาบ้านหรือหยาบหน่อยนะ
คือไพ่แบบขอทานอะ โอ้ ตายแล้ว รวมถึงอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ไพ่ห้าเหรียญเนี่ยอาจจะเป็นตัวแทนในลักษณะที่ว่ามีอาการบาดเจ็บ
เพราะไพ่เนี่ยเห็นไหมถ้าดูตามหน้าไพ่มีคนขาเป๋ด้วย
อืม ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับดูตามหน้าไพ่ทั้งสองทีมแล้ว
มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์นะต้องบอกไว้ก่อนแต่มีข้อแม้นะคือ
ครึ่งแรกเขาต้องโกยแต้มให้ได้เยอะมากที่สุดนะ
ไม่เกิดอาการบาดเจ็บไม่เกิดอาการนู่นนี่นั่น รวมถึงอาจจะ
พึ่งใบบุญเด็กน้อยหรือดาวรุ่งหรือรุกกี้หน้าใหม่ในเกมนี้ก็เป็นได้ อ่า
หรืออยู่ หรืออยู่ที่เมืองฟิลาเดลเฟียใช่ไหม อ่า
ลาเดลเฟียนั่นอะไรเพนซิลเวเนีย เพนซิลเวเนียเพนซิลเวเนีย
โอเคอยู่เมืองไหนอะ อยู่เมืองใต้ป่ะ
อยู่เมืองใต้หรืออยู่ตอนเหนือใช่ไหมโอเคถ้าดูจากหน้าไพ่ตามนี้นะครับ
ก็คือเมืองแคนซัสซิตี้ ก็ถือว่าแฟนในกลุ่มที่ชอบ quarterback อย่างมาโฮมก็อาจจะได้เฮกัน อ่า
คุณงั้นเอาใหม่คัดเหมือนเดิม คัดเหมือนเดิม อย่าเพิ่ง
แล้วเปิดจนกว่าพี่รันจะพอใจแล้วจะถึงจะปิดรายการ ไม่ได้เหรอ อ๋อโอเค ไม่ได้ พี่ต้นเขาติดธุระแหม
มองง่ายใช่ไหมดาบกับไม้พองอะดาบมันก็ต้องคมกว่าไม้พอง
ดาบอาจจะมาฟัน ไม้พองก็ได้

ดาบอาจจะทู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่ที่กับว่า
แมชนี้จะเป็นอย่างไรแต่ถ้าดูตามหน้าไพ่

จะออกตามที่พี่รันทำนายไว้หรือเปล่า
ก็ถือเป็นคอนเทนต์สนุกในการแบบ

ใคร อะไรยังไงก็ไปทัวร์ลงที่พี่รันผมพี่ต้นไม่เกี่ยวเหมือนเดิมครับ

แต่รายการของเรานะครับไม่สนับสนุนให้เกิดการเล่นการพนัน
จริงตอนไม่พูดอะมันมันดูโอเคแล้วล่ะแต่พอพูดปั๊บเหมือน

ไม่เชื่อก็รอครับผม นะครับก็ อ่านะครับ

นะครับผมก็ยังไงก็ฝากรายการของเราด้วย
ถึงแม้ว่าจะทุกอย่างยังเหมือนเดิม
แต่เราอาจจะเปลี่ยนกีฬาบ้างพอเป็นให้เป็นสีสัน
แล้วก็ฝากพี่ต้นพี่ต้นฝากผลงานหน่อย
ก็ถ้าเป็นเพจที่ทำเรื่องของอเมริกันเกมเพจผมก็จะมีใน Facebook อะครับ
โอเคแล้วผลงานทางโซเชียล
ก็ก็จะมีบาสเกตบอลกับทางอเมริกันฟุตบอลนี่แหละ อเมริกันฟุตอืม
ก็สามารถติดตามพี่ต้นได้

เพราะว่าต่อให้เราไม่ทันดูหรือว่าตื่นมา
คือโลกเดี๋ยวนี้มันถือว่ามันทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเข้าถึงได้ง่าย
ยุคพี่เองอะโหไปหาหนังสือพิมพ์ต้องไปค้นไทยรัฐ

ผลออกมายังไงอะไรเงี้ย บางทีมันตื่นเต้นจัด อ่า

เดี๋ยวนี้มันสามารถที่จะดูอะไรต่างๆได้มากมาย
ทั้งใน Facebook ทั้งใน YouTube เองหรือใน Twitter เอง ครับ

ก็ ขอขอบคุณพี่ต้นไฮซอน
ครับผมครับขอบคุณมากครับแล้วก็ฝากรายการของเรานะครับ
จับยาม สามแต้มตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะทุกวันศุกร์นะครับ ครับผม
ประมาณค่ำนะ เราก็จะเผยแพร่รายการนี้ตามช่องทางต่างๆของไทยรัฐพอดแคสต์ใช่จ้ะ
ก็มาพิมพ์คอมเมนต์มาแซวมาอะไรก็ได้

ไม่ต้องมาจอดที่ออฟฟิศเรานะครับ ผล

ยังไงวันนี้ล่ำลากันไปก่อนสวัสดีครับทุกคน สวัสดี
จับยามสามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอ